หัวใจมันแบบว่าพองฟูขึ้นมาทีเดียว

คือตอนแรกเบลล่าก็ทำมาเป็นแบบลงในอินสตราแกรมนั่นแหละ
แล้วก็ปล่อยมาเป็นรูปเป็นรูปนะคะ
แล้วก็ส่งไปว่าความสุขของลุง

น้ำลายยืดก็มาด้วยนะคะน่ารักดีนะคะ
สองคนนี้นะเดี๋ยวไปดูคลิปกันหน่อยไหม
นี่แหละค่ะพอคลิปเบลล่าออกมานะคะ
ไม่นานนะฮะเบลล่าก็ไงขึ้นขอบคุณด้วยนะคะในอินสตราแกรมพี่เวียส่งมาขอบคุณต่อใช่ไหม
ขอบคุณครับเดี๋ยวนี้เขาน่ารักนะเขาเรียกกันลุงอะไรอย่างนี้เน
แล้วก็แท็กไปหาสาวเบลล่าด้วยนะคะแล้วแฟนคลับเนี่ยโอ๊ยฟินจิกหมอน
บอกเลยว่าคู่นี้น่ารักมุ้งมิ้งมากเลยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักและก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่แอบหมั่นไส้อยู่เหมือนกัน
คุณไปหมั่นไส้เขาทำไม

มิ้งของทั้งคู่นะแม้ว่าจะไม่ค่อยเปิดอะไรเท่าไหร่
แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าเหมือนแบบพยายามเปิดเผยมากขึ้นด้วยนะคะ